ก็คุยมาเรื่อยๆค่ะ หมายถึงว่าก็เป็นตอนแรกก็เริ่มจากเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละค่ะ
จนเวลาผ่านมาเรื่อยซึ่งมันก็ใช้เวลามาสักพักนึงก็

มันก็เลยทำให้เราได้คุยเรื่องอื่น

มันก็เลยก็พัฒนามาเรื่อย
เขาบอกว่าเขาซึ้งใจตอนที่เขาป่วยแล้วเราส่งของไปเยี่ยม

ก็ตอนนั้นใครป่วยก็ส่ง

ค่ะ อันนั้นตอนนั้นส่งไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ
ช่วงนั้นใครป่วยก็ส่งไปเยี่ยมจริง

ทุกๆคนค่ะ แล้วพี่แอฟรู้ว่าตรงไหนที่มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม เอ่อก็
ก็คงเป็นช่วง ช่วงประมาณช่วงงานศพอะค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่

คือคือนนท์จะออกตัวเสมอว่า เออเขา

แล้วก็เขาก็จะบอกออกตัวว่า

เขาเขามีความคิดเป็นแบบ อืม
เพราะว่ามันบางทีก็รู้สึกว่าชัดเจนชัดเจน

จริงก็คุยกันมาในระดับหนึ่งค่ะว่า
คือว่าเขาจะบอกนะว่าคุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีการรับรู้ค่ะแล้วก็ตกลงร่วมกันค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้
เพราะหลายคนติดใจคำว่าจรวด
ว่าถ้าพี่แอฟ say yes ปุ๊บเขาก็จะแบบว่า

พี่แอฟยังไงบ้างกับคำนี้
ก็เชื่อว่าใครฟังก็

ขอบคุณที่ให้เกียรติ
แอฟยังเป็นห่วงในเรื่องความห่างของวัยไหม

ก็คงไม่ได้ค่ะ ก็ ก็คิดค่ะ

แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ

พอหลังจากเห็นว่าหลังจากที่นนกุลได้พูดปุ๊บว่าก็มีรูปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆตามมาไปเจอกลุ่มเพื่อน ใช่ค่ะก็ก็สบายใจค่ะก็อันนี้ก็ต้อง
ขอบคุณความเป็นคนชัดเจนของเขา

การที่เขาขอเป็นคนพูดก่อนก็ไม่ได้รู้

แล้วก็เขาเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้อยู่แล้วค่ะ

หรือว่าก่อนหน้านี้เคยไปมีทานไปทานข้าวแล้วแต่แค่ไม่ได้ลงรูป
อืมแก๊งไหนคะ
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นเริ่มจากพี่หนุ่มกับชมพู่ก่อนเขา ว่ายังไงบ้าง อะเออ อะไรครับ อ๋อ เขาก็

Happy ค่ะ แสดงว่าสองคนนี้คือผู้กุมความลับของเรา ก็ค่ะนิดนึงนิดนึง อะแล้วแกงแกงวันเกิดอะค่ะที่พี่แอฟไปเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังมาเขา แกงพี่แอนแกงพี่ป๊อป แกงพี่ป๊อป อ๋อ ค่ะค่ะก็ก็รู้ค่ะ
ก็แซวเรื่อยๆแซวเรื่อยๆ

ก็คือเขาบอกเลยว่าถ้าอะไรที่แอฟแฮปปี้เขาก็แฮปปี้ค่ะ
แม่แต่ว่าแม่ happy มากถึงขั้นแบบว่ามีคนไปโฟกัสถึงเรื่องเสื้อที่มันเป็นเสื้อคู่ หลายคน

ยนัด ค่ะ ไม่ได้ นัด ค่ะ ไม่ได้นัด กันเลย ด้วย ความ โป๊แตกจะมาอยู่ที่
พี่ดีเจเป้ ที่เราไป

อ๋อ คือด้วยความสนิทกัน
ก็เล่นกันอะ แล้ววันนี้พี่แอฟสบายใจมากแค่ไหนกับทุกอย่าง

แล้วก็รู้สึกว่าคือจริงที่ผ่านมาเราก็

ก็พูดตรงว่าก็ไปก็คือเราแอฟทำอะไรก็บริสุทธิ์ใจอะค่ะ
เพราะว่าเราคุยกันเราศึกษากันมันเป็นช่วงที่แบบเราก็ต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้มันก็จะมีกิจกรรมพวกนี้ค่ะ
ทานข้าวเล่นกีฬาเราก็เราก็ไปตีแบดเอ่อ ดูหนังอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนเดิมค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อแอฟถึงบอกว่าแอฟเข้าใจทุกๆคนเลยถ้าทุกคนจะแบบ
เป็นห่วงนะคะเพราะว่า คนก็เห็นเห็นไทม์ไลน์เห็นเส้นทางชีวิตแอฟมาตลอด
และแอฟก็พูดมาตลอดว่าแอฟก็ยังรู้สึกว่าเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดี
มันเป็นกำลังใจให้เราในการที่เราแบบออกมาเจอโลกภายนอก
ไม่ว่าเราจะมีบทบาทหน้าที่ยังไง
คือสำหรับแอฟแอฟทั้งเป็นทั้งคนทำงานแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีหลายบทบาทที่เราต้องรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็สำหรับแอฟนะมันไม่ได้ง่ายเลย
แล้วมันก็ต้องใช้พลังเยอะมากเลยแล้วก็
ถ้าเกิดความรักมันมันเป็นตัวที่เพิ่มพลังให้เราอันนี้มันก็
สำหรับแอฟมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องดีในชีวิต
แสดงว่ามีการ มีการแบบว่าเจอกันมากขึ้นทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมปกติ
โดยที่ไม่ไม่หวั่นแล้วใครจะจับตามองอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะก็รู้สึกสบายมากขึ้นค่ะ

เราก็พยายามไปที่ที่แบบเออไม่ได้คนเยอะนักหรืออะไร
แต่ตอนหลังก็คือสบายมากคือไปมาหมดแล้วค่ะ
จะทานข้าวจะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตปีใหม่ก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำอะไรที่เราอยากทำ
ตอนนี้ก็เท่าที่อยู่มาก็ได้ค่ะผ่านอยู่ค่ะ
ถ้าชอบดูละครเวทีชอบดูอะไรอย่างเงี้ยก็
แอฟคาดหวังกับความรักครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน อืมจ
จริงแล้วว่าไม่ว่าจะครั้งนี้หรือครั้งไหนอะค่ะ
แอฟก็เต็มที่กับมันค่ะ
ความคาดหวังมันก็ตอบลำบากเนอะ
ก็คือณปัจจุบันแอฟก็เต็มที่กับทุกเรื่องค่ะ
จริงแล้วไม่ใช่แค่เรื่องความรัก
ความคาดหวังในความรักในการงานอะไรมันก็ทุกอย่าง
เมื่อเราทุ่มเทเต็มที่เราก็อยากให้มันออกมาดีอะค่ะ
แต่สุดท้ายปลายทางมันจะเหมือนเรื่องงานเหมือนกันค่ะ

มันก็ถือว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วแอฟก็ยอมรับมันนะคะ

นนท์บอกว่าตอนนี้คือพี่แอฟยังไม่มีสถานะใช่ไหมครับ
นนท์บอกว่าถ้าสถานะเป็นแฟนปุ๊บก็คือจะสั้นมาก
เราจะข้ามขั้นไปถึงแต่งงานตรงนี้พี่แอฟ ยังไงกับ คำโพสต์คำ นี้ อัน ใช่ อันนี้แหละที่ทุกคนกรี๊ดหนักมากกรี๊ดแทนแม่นะคะ
ตอนดูอยู่ก็กรี๊ดเหมือนกัน ตอนดู
เขาบอกว่าการระยะการเป็นแฟนจะสั้นมากแล้วจะไป
ขั้นหนึ่งเลยตรงนี้เรายังไงบ้าง
ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับแอฟและนนท์คือ
ถ้าถึงขั้นที่เราจะเรียกว่าแฟนมันคงเป็นจุดที่แบบ
เราเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วทุกอย่างจริงถึงได้มีสถานะความเป็นแฟน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คงเป็นเรื่องง่ายแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

แอปติดไหม คือ
คือติดติดจรวดมันก็น่ารักดี
แต่ว่าในความเป็นจริงสุดท้ายแล้วมันก็คงจะต้องใช้เวลา
คือหมายถึงว่าเวลานี้ไม่ได้หมายถึงว่านานหรือสั้นหรือยาว
แต่ว่ามันหมายถึงจังหวะเวลาที่มันใช่โอกาส แล้วก็ความพร้อมความรู้สึกของเราทั้งคู่
ถ้าเขาจะติดจรวดเราติดตรงนี้ไหมครับหรือไม่ติดเลย
ก็อย่างที่บอกค่ะก็คงเป็นช่วงของจังหวะเวลาแล้วก็ความพร้อมความรู้สึกที่มันใช่ของทั้งสอง
ยังยังต้องจะดู ก่อน เออทุกคน ดูแบบยิ้ม ไปกับเรามีความสุขไปกับเราเรารู้สึกยังไงบ้างกับคนที่รู้สึกว่า support ใจเย็นค่ะ
แอฟจะบอกว่าแบบขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกการ support ทุกกำลังใจค่ะ

คือ ด้วย ยินดี

ค่ะก็แอฟคิดว่ามันคงมาจากการที่

แม่เราถามถึงข้อความที่น้องส่งมาคิดถึง

นี้แม่คือที่น้องไปฮ่องกงแล้ว

เราตั้งใจหยอดกันไปอย่างนี้เป็นปกติ
ไหมครับหรือว่าเราก็เล่นเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว

เพราะว่าต่างคนต่างทำงานค่ะแล้วก็

กันแค่นี้แหละ อะไม่งั้นสุดท้ายถามเลยแม่

หลังไมค์ไหม พูด

ตายแล้วเป็นคำถามที่ไม่ได้เก่งข้อสอบมาก่อน

แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ ไม่ถ้าถ้าทุกคนอะชอบไม่มีเสื้อ ใช่พวกเราจะไม่มีเสื้อ แต่แม่ไม่ห่วงใช่ปะ ไม่มีเสื้อ ไม่ห่วงเนาะ ก็คือโชว์ได้ อุ้ยแอฟก็ไม่กล้า
ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเขาแล้วค่ะ แอปขอนิดนึงขออนุญาตถาม

คือเอาเป็นว่าปีใหม่รับรู้ค่ะ

เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับแอฟค่ะ

ทุกคนในครอบครัวรับรู้ค่ะ
มีงานคู่ติดต่อมาบ้างไหมครับพี่แอฟ เราจะ เยอะมากๆเลยค่ะ

ก็แน่นลาละครไม่ค่อยได้เลย
ตอนนี้กำลังดูดูอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ใช่ค่ะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ สวยมากค่ะข้างนอก

เสียงเสียงแบบเมื่อกี้ ผู้ชายที่ยืนอยู่ ผู้ชายที่อยู่เคียงข้างแอฟ
พี่แอฟบอกกล้องหนูนะหนึ่งสองสาม แม่แม่ค่ะ
ขอสายตาก่อนค่ะ